ช่วงนี้ประชาชนก็ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันเยอะนะคะ
อย่างเมื่อวานนี้ก็มีประชาชนออกนอกกรุงเทพเยอะ
อย่างที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะก็มีประชาชนเดินทาง
เพื่อที่จะขึ้นสู่ภาคเหนือกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะ
นครสวรรค์นี้รอยต่อนะ
ภาคกลางภาคเหนือรถเยอะเลยใช่
ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะประชาชนทยอยเดินทางขึ้นสู่ภาคเหนือ
ในช่วงวันหยุดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ส่งผลให้การจราจรตัวเมืองนครสวรรค์
ทั้งถนนผลโยธินและถนนสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิษณุโลก
ยังคงมีปริมาณรถที่หนาแน่นแล้วก็ติดขัดเป็นบางช่วงค่ะ
เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางบริเวณสะพานเดชาติวงศ์กลาง
พร้อมกับควบคุมสัญญาณไฟจราจร
เพื่อจะเร่งระบายรถที่จะเดินทางขึ้นสู่ภาคเหนือ

แต่ขับผ่านสะพานเดชาติวงศ์ก็ดูไฟไปสวยงาม

ส่วนสภาพการจราจรช่วงถนนพหลโยธินจากอำเภอหนองแค

เลยรถทำความเร็วได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนมิตรภาพ มุ่งหน้าผ่านอำเภอแก่งคอยเนี่ย

รถวิ่งขึ้นโค้งเขาจานเนี่ยรถติดขัดทำความเร็วได้เพียง สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ความยาวเนี่ยเกือบ สิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว
แต่ว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ได้เปิดช่องทางพิเศษเพื่อจะเร่งระบายรถแล้วนะ คะ ค่ะ
ไปที่อำเภอมวกเหล็กกันบ้างนะคะ
ตั้งแต่สุดเขตอำเภอมวกเหล็กขึ้นมกลางดงรถสะสมหนาแน่นค่ะ
ใช้ความเร็วได้น้อย ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็จะชะลอตัวมากนะคะบริเวณทางเข้าสถานบริการปั๊มน้ำมัน
ซึ่งตำรวจทางหลวงเนี่ยก็เร่งระบายรถค่ะ
ถ้ามีปริมาณมากก็เปิดช่องทางพิเศษเพื่อระบายรถให้คล่องตัวเช่นเดียวกันนะคะ
ไปที่ขอนแก่นค่ะสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพขาเข้าเมือง
ช่วงกลางคืนมีปริมาณรถมากนะคะ
ทำให้ตำรวจจราจรต้องใช้วิธีออกไปกดสัญญาณไฟจราจร
แทนการตั้งระบบอัตโนมัติเพื่อจะเร่งระบายรถได้อย่างทันท่วงที

ส่วนที่บริเวณถนนศรีจันทร์ใต้ประตูเมืองนะคะ
นายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่น
เดินทางไปดูความพร้อมของระบบแสงสีเสียง

ก็จะมีการจัดแสดงในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ำคืนวันนี้แหละ

ขณะที่นายกำทรถาวรสถิต
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ออกตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชน
ทั้งในเขตอำเภอเมืองบ้านฝางหนองเรือชุมแพแล้วก็อำเภอภูผาม่านนะคะ
ส่วนที่สถานีขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชตำบลโพเสด็จค่ะ
ก็มีประชาชนจำนวนมากไปใช้บริการรถทัวร์ปรับอากาศ
หรือว่ารถโดยสารประจำทางสายนครศรีธรรมราชกรุงเทพ
แล้วก็รถปรับอากาศชั้นสองของบขศ.

ซึ่งที่นั่งรถทัวร์ปรับอากาศเนี่ยเต็มทุกเที่ยว
จากการจองตัวโดยสารล่วงหน้านะคะ
ปิดท้ายลงใต้ไปดูที่จังหวัดยะลานะคะ
บรรยากาศการรักษาความปลอดภัยในเขตตัวเมือง
โดยเฉพาะด้านขาเข้าเมืองทหารก็สนที่กำลังสี่ฝ่ายค่ะ
ตั้งด่านตรวจเข้มเป็นกรณีพิเศษ
หลังจากประชาชนเริ่มเดินทางไปร่วมเฉลิมฉลอง
วันขึ้นปีใหม่ในต่างจังหวัดกันเป็นจำนวนมาก
แล้วก็บางส่วนต้องทิ้งบ้านพักเป็นเวลายาวหลายวันนะคะ
ก็เป็นช่องว่างให้กับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ

ลักลอบเข้าไปก่อเหตุร้ายต่อย่านชุมชนแล้วก็ย่านการค้า
จึงต้องกวดขันดูแลพื้นที่เมืองเข้มเป็นกรณีพิเศษค่ะ
ทุกจังหวัดก็เคร่งเรื่องของวินัยจราจรเต็มที่นะครับ